เอาละครับคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห ผู้ป่วยจิตเวทคุ้มคลั่งเหรอ

แม่ก็ได้แต่เย็นๆครับ พ่อครับ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน

ใจเย็นอะสองเย็น ผู้หญิงเขาจับครับผู้หญิงจับผู้หญิงจับเฮ้ยไม่ไป
ทำไมคนอื่นเขานั่งดูกันสบายใจเฉิบอย่างนั้น
เออแล้วนี่ดูโอ้โหแววตาเขาแบบแข็งมากเลยนะพี่เบิร์ต

คือเอาข้างหลังออกได้ไหม
เอาประธานผู้ชมหรือว่าชาวบ้านเจ้าหน้าที่ออกได้ไหม

แล้วเหยื่อเหยื่อก็ดูแบบ กลัวด้วยนะใช่

ถ้าสมมุติว่าพี่ผู้ชายจะได้ดารานำแสดงพี่ผู้หญิงเนี่ย

เออนี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โห

นี่เป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุของสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ฝ่ายปกครองมานั่งกันเต็มเลยตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาล
นะครับแล้วก็สาธารณสุขอำเภอจาก ยี่สิบห้า อำเภอ

นะครับจำลองเหตุการณ์เป็นผู้ป่วยจิตเวชคุ้มคลั่ง
ใช้ปืนล็อกคอผู้หญิงเป็นตัวประกัน
โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพยายามเข้าเจรจา

แล้วจากนั้นจะใช้ยุทธวิธียังไงนะดอม

นี่นะครับพูดคุยก่อน

จนกระทั่งถึงขั้นที่นะครับ

นี่โอ้โหล็อกล็อกล็อกโอ้โหเออ
คือการซ้อมครั้งนี้เขาชื่นชมมุ่งพุ่งเป้าไปที่นักแสดง
ที่เล่นกันยังไงที่สมบทบาทนี่ฮะ
เนี่ยครับโอ้โห มีตัวเปรี้ยด้วย
คือต้องข้ามเลยนะ จากโทรทัศน์ทองคำสุพรรณหงษ์ต้องข้ามไปฮอลลีวูดเลย
ผมว่าพี่เขาเสพมาก่อนเสพข่าวมาก่อน

โอ้โหเนี่ยครับ สมจริงจริง นี่นะฮะ นึกว่าเรียนการแสดงกับพวกผมมา ค่ะ ใช่
คือตำรวจอยากซ้อมอีกไหมคะถ้าอยากซ้อมอีกแนะนำให้มาไทยรัฐทีวีนะคะ
เดี๋ยวมีตัวแสดงอยู่ค่ะพี่ของน้ำแข็งเองค่ะ
ตาเบิกโพรงแบบนี้นะผมทำได้เลยครับ